แล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่เราจบรายการบันเทิงไทยรัฐ
ก็เดินออกไปผ่านห้องข่าวใส่ไข่

เจ้าสาวป้ายแดงของเราเจอพี่รถเมย์ใช่ไหมคะ
แล้วจู่คือบางทีก็งงเหมือนกันว่า

หรือว่าโดนทีมงานเขาแกงหม้อใหญ่เบอร์เริ่มมาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ก็หนูเห็นตารางมันมีคิวหนูอยู่ใช่แล้วหนูก็เลยแจ้งไปเพราะว่าคิวอาทิตย์นี้จริงๆเขาไม่ได้ส่งให้หนู จ้าวันนี้

กันอยู่ เจ้าสาวถกอยู่ว่าจำวันผิด
ยังไงคะ ยังไงอะแล้ว
ต้องอ่านไหมคะเนี่ย ก็หนูเห็นตารางมันมีคิวหนูอยู่นี่ไง จริงหรือเปล่า

นะก็สนุกดีก็แบบว่าผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย
ดีคืออะไร คะ มัน เหมือนเป็นงานอีเวนต์ เพราะว่ามันไม่ได้ตื่นเต้นแต่มันก็รู้สึกว่าไปนู่นมานี่อะไรอย่างเงี้ยตอนพิธีแต่งงานมันก็จะแบบนิดนึง คือเอาเป็นว่าเดี๋ยว วันอะไรนะคะที่เขาใหญ่ สิบเก้า
ธันวา ค่ะ พี่แจ๊กกะลีนไปเที่ยวไหม อยากไปมาก
ให้ทำงานอยากให้ไปเที่ยว จริงๆก็ไม่อยาก
ไปเชียร์งานหรอกงานหรอก ไปสิ ปาร์ตี้เฉยๆ ลุย ไป ไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถาม พี่ ตี้ แต่

รอดูนะคะ
เราหลังจากที่เราลุ้นกันอยู่นะคะว่า
พี่รถเมย์ที่มาผิดเนี่ยจะได้จัดรายการหรือเปล่า
ปรากฏว่าแทน
นี่มิติใหม่ จัดไปเลยสี่
คน สนิท น้องสวยมากชุด
ยายเมย์เธอไม่พักไม่ผ่อนไม่อะไร
แม่เขาเหรอเธอจะไปรับน้ำชาเขาเหรอ
สรุปก็คือแฟนคลับได้กำไร

ก็เลยมีพิธีกรถึงสี่คนด้วยกัน
แล้วที่สำคัญได้ อัปเดตกันสดๆกับคุณรถเมย์ด้วย ค่ะ

ดเหมือนกันนะคะ สดมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ให้ดูกันเรียวบรรยากาศนะคะ